ท่านผู้ชมครับมีเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนหนึ่งนะฮะ คุณพ่อคุณแม่เขาก็ส่งไปเรียนพิเศษ กับครูนะครับเป็นครูผู้ชายนะครับ ชื่อว่าครูอาร์ต ค่ะ
นะครับ ชื่อจริงคือนายธวัชชัยพรหมพันกรนะฮะแต่ปรากฏว่าเด็กกลับถูกครูพิเศษข่มขืน ครูที่ไปเรียนพิเศษด้วยนะฮะข่มขืนนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ ได้รับการประสานจากชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับหลังจากได้รับแจ้งจากผู้ปกค่ะ ครองของเด็กนัก

บอกว่าไม่ทำตามคำสั่งที่เป็นการบ้านทำนู่นทำนี่ทำนั่นไม่ได้ต้องถูกทำโทษ แล้วห้ามเอาเรื่องไปบอกใคร ไม่เช่นนั้นจะถูกลงโทษแต่การทำโทษของเขาก็คือการข่มขืน กระทำชำเรา ค่ะ โอ้โห
ทำแบบนี้นะครับ เฉลี่ยสัปดาห์ละสามครั้ง รวมแล้วเด็กคนนี้มาเรียนพิเศษด้วยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะ
เด็กบอกว่าถูกข่มขืนไปแล้วไม่ต่ำกว่าสองร้อยครั้ง ชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ค่ะ
ผู้ปกครองทราบเรื่องหลังจากที่ลูกสาวมาบอกว่าไม่อยากไปเรียนกับครูสอนพิเศษคนนี้แล้วเกลียดครูคนนี้มาก
กมาร้องมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนปคมให้ดำเนินคดี ค่ะ ทางผู้บังคับการกองบังคับการปราบ
การค้ามนุษย์นะคะก็เลยฝากไปถึงผู้ปกครองว่าถ้ามีบุตรหลานเคยไปเรียนที่โรงเรียนสอนพิเศษที่เกิดเหตุที่
นี่แล้วก็เคยถูกผู้ต้องหากระทำอนาจารย์หรือล่วงละเมิดทางเพศ

จะได้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาให้รับโทษจนถึงที่สุด

ถ้าเห็นบุตรหลานมีนิสัยผิดปกติไปจากเดิมซึมเศร้าไม่พูดไม่จา
ให้ไปถามจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงที
ที่อยากจะให้ไปแจ้งความเพิ่มเติมเพราะว่าต่างกรรมต่างวาระ
แล้วก็จะมีการเพิ่มโทษให้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น

คดีแบบนี้ก็จะเป็นคนใกล้ตัวนี่แหละฮะที่จะเป็นผู้ก่อเหตุ